กันบ่อยใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้มีทหารเมากร่างเนี่ยเยอะ มากเลย อ่า ฮะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแล้วล่ะทหารนายล่าสุดเนี่ยเป็นจ่าสิบตรี
เมาด้วยขับรถด้วยจอดขวางถนนลงจากรถมาไปหาเรื่องคนขับกระบะอีกคันนึง
ครับทีนี้ล่าสุดต้นสังกัดทราบเรื่องแล้วนะครับให้ออกจากราชการแล้ว
แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปดูกันอีกรอบหนึ่งครับ
แล้วคนละคันหรือเปล่าเนี่ย ป้าแล้วพี่มันคนละคันแล้ว เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวถ่ายคลิป ไม่พี่ผมไม่เกี่ยวอะไรกับ
พี่ มึงเปิดไหม นู่นเทรลเลอร์นู่นไม่เกี่ยวกับผม ดึง มัน
ไม่เกี่ยวกับผมเลย ไม่เกี่ยวเองถ่ายคลิป อะไรพี่ เราหนูเพิ่งมาหนูเพิ่ง
ขับมา ถ่ายคลิป เอาถ่ายพี่พี่ถ่ายมาดิผมไม่เกี่ยวอะไรเลย พี่มีปัญหากัน
นี่แหละครับคนขับรถบรรทุกกับคนที่นั่งมาด้วยก็งงฮะ งงว่ามาหาเรื่องอะไรเนี่ย งง
ดูธมรอด้วยทหารมหาดเล็กราชวรรบ

เอารถของทหารมาขับแบบนี้เลย

แล้วจู่เขาก็จอดกลางถนนแบบนี้

ตรงมาที่คนขับรถบรรทุกมาหาเรื่องชี้หน้าหาเรื่องเลย
แต่คนขับรถบรรทุกพยายามจะอธิบายแล้ว

ก็พยายามจะบอกว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วย
รถเขาเนี่ยเพียงแค่ขับตามหลังมาเท่านั้นเอง
แต่ทหารคนนี้ไม่สนใจเลยครับ
อะด่าอย่างเดียวทำท่าจะเปิดประตูรถด้วยนะฮะ

เหมือนพูดแล้วลิ้นเปรี้ยพี่ปุ้ย

ใช่ เมาแล้วฮะ สุดท้ายคนขับรถบรรทุกเอ่อรถกระบะรถบรรทุกคันนี้นะ ตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจเลยมาตรวจสอบครับ พูดจริงใช่ไหมคะ ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนบรมราชชนนีในกรุงเทพนี่เอง
เดตล่าสุดก็คือกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวรลบรักษาพระองค์
ตรวจสอบแล้วพบว่าบุคคลดังกล่าวนายคนนี้เนี่ยนะฮะ เป็นนายทหารชั้นประทวนครับ
จ่าสิบตรีนิเวศฤทธิธรรมเป็นผู้ช่วยนายสิบถวายความปลอดภัยด้วย
โอ้โ ห ค่ะ ในแผนก ถวายความปลอดภัยฮะ และจากการสอบสวนข้อเท็จจริงพบว่ากระทำผิดวินัยทหารประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง
ก็คือนำรถยนต์ทางราชการไปใช้ส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาต
นอกจากเอารถของทางราชการมาใช้แล้วเมาแล้วขับอีกครับ
เมาแล้วขับด้วยแต่งกายไม่เรียบร้อยด้วยใช้กิริยาวาจาไม่สมควรกับประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรร่วมกัน
ถือว่าสร้างความเสื่อมเสียต่อหน่วยงาน จึงมีคำสั่งปลดออกจากราชการและถอดออกจากยศทหาร
โดยไม่มีบำเน็ตบำนานแล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีทั้งทางวินัยและอาญาต่อสารทหารเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างครับ
โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ ค่ะ
นอกจากนี้ไม่ใช่แค่ตัวเขานะที่โดนลงโทษ ยังลงโทษครูฝึกด้วยครับ
ครูฝึกอีกสองนายเป็นพลฐานนายฐานชั้นประทวนนะครับ
เป็นครูฝึกโรงเรียนทหารมหาเล็กราชวรลบรักษาพระองค์
เนื่องจากปฏิบัติหน้าที่รักษาการดูแลอาคารสถานที่ในเขตพระราชฐาน
ถือว่าเป็นการละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่
ลงโทษก็คือให้ปลดออกจากราชการแล้วก็ถอดออกจากยศทหาร
โดยไม่มีบำเน็ตบำนานทั้งสองนาย
มีผลตั้งแต่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาครับ
โอ้นี่ความเมาเป็นเหตุสังเกตได้นะ
ใช่ฮะ อันนี้